ค่ะเพิ่งได้ทราบข่าวเมื่อวานนี้

คือจริงแล้วคือตกใจแล้วก็ไม่ได้คาดคิด
คือเนื่องจากว่าได้ร่วมงานแล้วก็ปิดกล้องไปเมื่อ
เล่นเรื่อง The Cupid ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะหลัง หลังจาก ได้ที่ปิดกล้องไปแล้วมีได้เจอได้ติดต่อน้องอีกไหมคะ ก็มีช่วงโปรโมทตอนเดือนมีนา
พอดีเป็นเรื่องแรกค่ะกามเทพหรรษาก็
ก็ได้มาโปรโมทงานละครค่ะ
จากนั้นมาก็พอดียังไม่ได้มีงานต่อเนื่องค่ะ
ตอนนี้น้องยังเป็นนักแสดงในสังกัดของพี่หน่อง
ค่ะเป็นอยู่ค่ะก็ยังมีสัญญาเหลือกันอีกปีหนึ่งประมาณ
จะจะหมดในช่วงค่ะค่ะต้องแบบว่าพิจารณาเรื่องสัญญาใหม่หรือยังไง
ค่ะก็คงตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่า
ในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราคงต้องพิจารณายกเลิกสัญญาค่ะ

ค่ะเพราะว่าจริงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสร้างความตกใจ
แล้วก็ไม่ได้คิดจริงคือน้องเขาก็ ที่ทำงาน

ค่ะ อันนี้สัญญามีผลเมื่อไหร่คะพี่น้องที่ยกเลิกการเป็นนักแสดงมีผลตั้งแต่วันนี้
ค่ะก็คิดว่าตั้งแต่ตอนนี้เลย
ใช่ค่ะก็คือจะต้องรักษาชื่อเสียง
อันนี้ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ที่เราก็คงไม่สนับสนุนในลักษณะนี้อยู่แล้วค่ะอืมค่ะ ค่ะ ช่วงที่น้องทำงานกับพี่หน่องเนี่ยช่วง ที่น้องทำงานพี่หน่องน้องมีแนวโน้มหรือพฤติกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับยาเสพติด
ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆน้องมีความ
จริงๆแล้วก็อยู่ภูเก็ตนะคะแล้วก็อยู่ต่างจังหวัด
แล้วก็อาจจะได้ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยอะค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของการทำงานน้องก็ตั้งใจนะคะ
อย่างเราเวิร์คชอปหรือให้ทำอะไร
น้องก็มีความเรียกว่าในแต่ละบทที่ได้รับไปนะคะ

พี่หน่องค่ะก่อนหน้านี้เหมือนน้องเคยบอกว่า
สัญญาจะหมดช่วงประมาณตุลาปีนี้

คือจริงแล้วงานในแต่ละเรื่อง
ถ้าเกิดมีเหมาะเราก็จะให้น้องเข้ามาลงในละคร
อย่างตอนนั้นเล่นเป็นตัวพี่สาวก็เป็นเนิร์ดอะไรอย่างนี้ก็เหมาะกับน้องเขา
จริง ๆ มีเรื่องไหนที่เตรียมไว้ให้น้องเล่นไหมคะหลังจากนี้ ชิง
จริงช่วงนี้พอดีเป็นจังหวะที่เปลี่ยนเรื่อง
แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้เปิดเรื่องใหม่เลย

เพราะว่าเนื่องจากคิวปิดแปดเรื่องแล้วก็บทมันจะถอด
แล้วก็ปิดไปตั้งแต่กุมภาค่ะเพิ่งปิดบุเภสันนิวาสด้วย

อย่างตอนที่เขาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเขา ใช้ยามาประมาณปีหนึ่งมันก็จะเป็นช่วงรอย ค่ะ คาบเกี่ยวกับที่เล่นละคร ก็พักเนี้ย

ที่เจอกันก็คือมีนาประมาณต้นปีนี้นะคะ
แต่แต่คิดว่าปีที่แล้วไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นช่วงที่คาบ
ค่ะ อย่างตอนทำงานน้องมีพฤติกรรมแบบที่ไม่ไม่

หรือว่าให้เวิร์คชอปหรือให้ทำอะไรเนี่ยก็ตั้งใจทำงาน
น้องจะถามตลอดว่ามีงานอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ แต่ ดู เขาแบบมีเรื่องพัวพันเกี่ยวกับยาเสพติดในช่วงเวลาที่ เขา ทำงานกับเรา โอ้ ไม่มี ความ คิดเลยค่ะไม่

เพราะน้องก็คือจริงเห็นมาตั้งนานแล้วนะคะ

แล้วก็ตรงนี้ก็คือแบบ

กองไหมคะว่าเขามีแบบเอามาใช้หรือเอามา ไม่
รับรองค่ะไม่มีแน่นอนค่ะ
ทางทีมงานไม่เคยไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยทราบเรื่อง
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการช็อกทีมงาน

น้องมีมาปรึกษาปัญหาอะไรส่วนตัวกับพี่หน่งบ้างไหม เขาบอกว่าค่อนข้างเครียด
ติเราพี่หน่งจะคุยแต่เรื่องงานนะคะ
เรื่องส่วนตัวปกติจะเป็นคนที่เกรงใจ
แล้วก็จะไม่ค่อยจะแยกกันระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวอยู่แล้ว
เพราะเห็นน้องว่าส่วนหนึ่งก็เหมือนมีปัญหาเรื่องงาน
เพราะงานไม่ค่อยเข้าอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง
ก็มีจังหวะค่ะก็คุยกัน

เพราะว่า ละครแต่ละเรื่องก็ใช้เวลานาน
แล้วพอจบไปก็กว่าจะเปิดเรื่องใหม่อะไรก็ใช้เวลา
แต่น้องก็เข้าใจนะคะเพียงแต่ว่ามันน่าจะเป็นรอยต่ออะไรอย่างเงี้ย

เพราะกลายเป็นว่าเหมือนว่าน้องไม่ค่อยมีน้อง
พอเครียดเขาไม่มีงานมันกลายเป็นว่า กลับ บริษัทไม่

จริงก็คุยกันอยู่เรื่อยนะคะว่างานจะเป็นยังไง
พอดีจบไปเรื่องหนึ่งก็ก็ยังต้องดู character ที่เหมาะกับน้องเขาจริงๆค่ะ
แต่เราก็บอกแล้วค่ะจังหวะของงานมันจะไม่ได้ต่อกันซะทีเดียว
อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของตัวงานอยู่แล้วค่ะ
อาร์ตเองไม่มีผลงานของน้องที่ถ่ายค้างค้างคาคาเอาไว้ใช่ไหมพี่หน่อง ค่ะอ๋อ
ไม่มีค่ะพอดีออกอากาศไปแล้ว
หลังจากนี้จะมีมาตรการกับนักแสดงในสังกัดยังไงไหมคะจากกรณีนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยนักแสดงทุกคนที่ร่วมงานก็ค่อนข้างจะเข้าใจกันอยู่แล้วค่ะ
ว่านักแสดงที่ดีเราก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีกับสัง
เพราะฉะนั้นถ้ามีพฤติกรรมใดที่จะเป็นอะไรเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับสังคมเนี่ย
เราก็คิดว่าก็ไม่สามารถที่จะมาทำงานแล้วก็เป็นในละคร
เพราะว่ายิ่งทำละครมันก็จะต้องมีความนิยมหรืออะไรต่าง
อันนี้เราก็ต้องดูแลในเรื่องของความประพฤติด้วยค่ะ
พี่หน่องค่ะ พูดคุยกับทางครอบครัวน้องหรือทางผู้จัดการน้องเรื่องที่เกิดขึ้นไหมอะ
วันนี้ยังไม่ได้คุยเลยค่ะเพราะว่าทราบว่าคงจะยุ่งกันมาก

คะ ค่ะ เอ่อ สัญญา อืม
นาทีนี้ก็คิดว่ามันน่าจะออโตเมติกเป็นอย่างที่ได้ทราบกันนะคะ

จะไม่ได้มีการเซ็นยกเลิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ก็น่าจะยกเลิกได้โดย เพราะมันจะมีข้อหนึ่งที่จะต้อง กฎระเบียบอยู่ในสัญญาอยู่แล้วค่ะ
ต้องมีการร่อนจดหมายอะไรเป็นทางการไหมพี่โน
ก็คิดว่าไม่ค่ะพี่หน่องก็คิดว่าเป็นอะไรที่เข้าใจได้ค่ะมากกว่าไม่ไม่ต้องออกจดหมายอะไรแล้ว
จริงแล้วน้องก็อายุยังไม่เยอะนะคะแล้วก็ คิดว่าตรงนี้ก็คงจะเสียใจมากๆอยู่แล้ว

น้องคงตั้งใจที่จะกลับ ไป
ค่ะค่ะ ค่ะ ให้น้อง
ขอให้ให้ ก็ เป็น
ไหนก็เคยร่วมงานกันนะคะ ก็อยากให้น้องเขา

ว่านาทีนี้คงเสียใจมากอยู่แล้ว ค่ะ เสียดาย เสียดายอนาคต เสียดายไหม

ก็เอ่อยังไปได้อีกไกลค่ะ
คือจริงๆตรงนี้ก็คงจะต้องเป็นไปตามระเบียบของกฎหมายก่อนนะคะ

เดี๋ยวเราก็คงจะต้องมาดูความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่ง
ต่อไปจะมีผลกับการที่เวลาเราจะรับเด็ก รับเด็กเข้ากับ

จริงเราก็คุยทุกคนเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะเกินคาดคิดของทุกคนนะคะ
ปกติแล้วก็คุยก่อนเยอะเลยนะคะ
คุยก่อนเยอะเลยค่ะ อันนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะ
จะมีการไปเยี่ยมน้องไหมครับ โบยด้วย
แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตที่เรียกว่าเป็นทางสายที่ถูกต้องค่ะ
อย่างล่าสุดเขาโดนในเรื่องของการค้ายาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไม่ไม่ทราบข้อเท็จจริงใดเลยค่ะ
เดี๋ยวอาจจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนของทางกฎหมาย
ในการสืบสืบถามหรืออะไร

ในสัญญาใหม่หลังจากนี้ค่ะพี่หน่องอาจจะมีกฎเพิ่มขึ้นมาไหมคะว่าหากถูกจับกรณีนี้แล้วจะมีการ มัน

ที่ที่ไม่สร้างความเสื่อมเสียให้กับให้กับทางบริษัทหรือตัวงาน

มันจะครอบคลุมหมดเลยค่ะ สัญญาค่ะ โอเคนะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง